ขอแก๊สโซฮอล์เก้าห้าเต็มถังครับ
แถมเป็นนวัตกรรมของคนไทยที่คิดค้นมาเพื่อคนไทยโดยเฉพาะ
แถมยังมีสารป้องกันสนิมสูตรใหม่ที่สร้างฟิล์มน้ำมันเพิ่มพลังยึดเกาะกับผิวโลหะถึง ห้า เท่า
เดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์พร้อมๆกันนะครับ
สำหรับเส้นทางที่พี่ฉางจะพาทุกคนไปในวันนี้ก็คือ เส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปยังอ่างเก็บน้ำห้วยกระพร้อยครับ
ถนนที่ใช้ทดสอบเนี่ย มันเป็นถนนโล่งๆ
มีความสวยงามของธรรมชาติสองข้างทางครับ ทั้งภูเขาแล้วก็ เป็นเส้นทางที่มีทั้งทางแบบเนินเขา ทางโค้ง
และข้อสำคัญก็คือเส้นทางแห่งนี้อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพครับ
ความรู้สึกของพี่ช่างตอนนี้ หลังจากที่ได้ลองขับรถโดยใช้น้ำมัน Extra Force เบนซิน
อย่างแรกเลยก็คืออัตราเร่งที่ดีขึ้นครับ พอเหยียบลงไปแล้วรู้สึกได้ถึงความแรงตั้งแต่ช่วงออกตัวครับ
รู้สึกว่าเครื่องยนต์เผาไหม้ได้หมดจดดี ไม่มีควันให้เห็นครับ
สิบ สำหรับรถเครื่องยนต์ดีเซลอีกด้วย ที่ได้เพิ่มสารสูตรพิเศษให้มีค่าซีเทนสูงขึ้น
ช่วยทำให้เครื่องยนต์จุดระเบิดเร็ว และทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างเต็มกำลัง
อัตราเร่งแรงขึ้น เหยียบแล้วรู้สึกได้ แถมยังช่วยคืนความสะอาดให้กับหัวฉีดทันที

ังดดดหมอบกลับจากการช่วยงาน

สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถึงที่หมายแล้วนะครับ ที่นี่คืออ่างเก็บน้ำห้วยกระพร้อย วิวที่นี่สวยงามมากๆครับสำหรับการทดสอบขับขี่ หลังจากที่เราเติมน้ำมัน Extra Force เบนซิน พี่ฉางรู้สึกได้เลยว่ารถเร็วขึ้นและแรงขึ้นจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นทางขึ้นเนิน ลงเนิน ทางโค้ง ถือว่าทำได้ดีมากๆ รู้สึกได้เลยตั้งแต่ครั้งแรกที่เหยียบ ถือได้ว่าเราได้เทคโน
ตัวใหม่เพิ่มเข้าไปในราคาเท่าเดิม เรียกว่าคุ้มสุดๆครับและความสนุกของทริปนี้ก็คือการที่เราได้ขับรถออกมาบนเส้นทางที่สวยงามสัมผัสกับธรรมชาติสองข้างทางและน้ำมันที่ดีช่วยทำให้การขับขี่ราบรื่นและสนุกยิ่งขึ้นถือว่าการทดสอบในวันนี้สมบูรณ์แบบมากๆครับครั้งหน้าพี่ฉ่างจะพาไปทดสอบอะไรนั้น ติดตามกัน
ต่อไปนะครับ วันนี้ พี่ฉ่างขอตัวไปสูดอากาศให้เต็มปอดก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ